ทางศาลจังหวัดนนทบุรีนะคะ เตรียมจะเบิกตัวจำเลยคดีฆ่าสมาชิกอบต.
บางริ้นของจังหวัดระนองตั้งแต่ปี สองพันห้า
มารับฟังคำพิพากษาศาลฎีกากรณีที่เป็นโจทยื่นฟ้องกลับ
ตำรวจชุดสืบสวนนะคะว่ามีการจับกลุ่มผิดตัว
ขณะที่ครอบครัวเตรียมเดินทางจากจังหวัดระนองมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมค่ะ
และปรึกษาขอรื้อฟื้นคดีต่อกระทรวงยุติธรรม
โดยสารจังหวัดนนทบุรีก็เตรียมเบิกตัวนายวิโรธสุวรรณี
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีฆ่าสมาชิกอบตบางริ้นจังหวัดระนอง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากเรือนจำกลางบางขวาง
เพื่อมารับฟังคำพิพากษาในคดีที่เป็นโจทย์
ยื่นฟ้องกลับตำรวจชุดสืบสวน
ซึ่งศาลจังหวัดระนองอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ได้พิพากษายืนตามสารอุทธรภาคแปด
ลงโทษจำคุกพลตำรวจตรีรณพงษ์ทรายแก้วจำเลยที่หนึ่ง
และพันธุ์ตำรวจเอกอนุชนชามาจำเลยที่สองคนละสิบห้าปี
ซึ่งทั้งคู่ไม่มาฟังคำพิพากษา
และลาออกจากราชการจนถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ขณะที่จำเลยที่เหลืออีก สิบสอง คนศาลยกฟ้อง
โดยจะมีทนายความและครอบครัวนายวิโรธ
ไปร่วมรับฟังด้วยในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกา
ส่วนในช่วงบ่ายนางสาวอังสุมารินสุวรรณีลูกสาวพร้อมด้วยญาติของนายวิโรจน์
เตรียมเดินทางเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
และปรึกษาเรื่องการขอรื้อฟื้นคดีที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรม
รวมถึงเข้ายื่นขอความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหาย
และจำเลยในคดีอาญาที่ทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะ
นางสาวอังสุมารินเปิดเผยว่าการเตรียมตัวเข้ายื่นหนังสือครั้งนี้
เป็นความหวังเดียวของครอบครัวที่จะขอความเป็นธรรม
เพื่อจะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับนายวิโรธ
หวังว่าจะนำไปสู่การรื้อฟื้นคดีค่ะ

ซึ่งเป็นผู้นำคนสำคัญของครอบครัวค่ะ